สวัสดีครับหลังจากที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายคนคงได้มีโอกาสออกไปทำบุญตักบาตรตามวัดตามสถานที่ต่างๆทั่วไทยนะครับสภาพอากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงเย็นสบายนะครับมีสายลมอ่อนๆพัดมาแต่ว่าบางจุดในช่วงบ่ายวันนี้อาจจะต้องเตรียมตัวหน่อยนะครับสำหรับใครที่ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเพราะว่าแดดนั้นจะร้อนและที่สำคัญครับในช่วงค่ำนี้
คนอยากรู้ว่าเอ๊ะฝนจะมีหรือเปล่าลมจะมีหรือเปล่าเพราะว่าจะไปเวียนเทียนกันมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศอ่อนกำลังลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นที่แผ่มาก่อนหน้านี้คลื่นกระแสลมก็หายไปแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือบริเวณความกดอากาศต่ำถ้าเกิดในทะเลก็จะทำให้เกิดฝนนะครับแต่ว่าอันนี้เกิดบนบกก็จะทำให้เกิดอากาศร้อนขึ้นมาแทนก็ทำให้บริเวณพื้นที่ตอนบนนะครับโดยเฉพาะอีสานตอนบนภาคเหนือปีก

จากวันนี้เป็นต้นไปภาพรวมเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับก็จะพบว่าบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้อากาศเย็นลงครับแต่ถ้าหากวันนี้เนี่ยนะครับพบว่าบริเวณทางตอนบนมีอากาศที่จะร้อนอบอ้าวขึ้นคุณผู้ชมสังเกตสี ส้มๆดีๆนะครับก็จะพบว่าปกคลุมในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนเดี๋ยวมาดูกันนะ

ถึงสามสิบ ของพื้นที่นะครับอุณหภูมิเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณร้อยละ อุณหภูมิเฉลี่ยที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสอากาศร้อนเช่นเดียวกันครับไปที่ภาคตะวันออกนะครับก็พบว่า คลื่นตอนนี้นะครับอ่อนกำลังลงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสฝนเท่าๆกับบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ต้องระวังหน่อยเรื่องของกระแสลมที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว

เดียวกันนะครับนี่คือการคำนวณถึงวันที่ห้าแต่ว่าหลังวันที่ห้าต้องจับตาเลยทีเดียวนะครับเพราะคาดการณ์ว่าความแปรปรวนสภาพอากาศจะกลับมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆก็ติดตามประกาศต่างๆจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป